อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าส่วนกลางก็ให้อำนาจ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าแตกต่างกันออกไป
ข้นมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละจังหวัด

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเห็นประกาศออกมา
จากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบอกว่าจะมีการผ่อนปลน
สถานประกอบกิจการบางแห่งเพื่อการดำรงชีพของพี่น้องประชาชน
คาดว่าจะผ่อนปลนได้ในวันที่ สิบห้า เมษายน
ตัวอย่างเช่นร้านตัดผมร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง
หรือว่าแผงลอตเตอรี่ร้านส่อมโทรศัพท์มือถือ
ร้านซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าประกาศเนี่ยค่ะ
คนเห็นประกาศนี้บ้างก็ดีใจก็ต้องยอมรับว่ามีคนที่ดีใจ
เช่นก็ผู้ประกอบกิจการเองเขาก็จะได้มีรายได้ ครับ
แต่เสียงวิจารณ์มันเยอะกว่าว่าถึงเวลาแล้วเหรอที่จะผ่อนปลนขนาดนี้
เพราะบางกิจการเช่นร้านตัดผมแบบนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เอออยู่ใกล้ชิดกันมาก
มันอาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเพราะตอนนี้มันก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่
จำนวนผู้ป่วยยังไม่ได้เป็นศูนย์ซะทีเดียวทำให้ล่าสุดนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีระงับคำสั่งผ่อนปลนที่ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะคือล่าสุดวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
นายสุจินชัยชุมศักดิ์บอกว่าคำสั่งผ่อนปรนที่เห็นกันมาตั้งแต่เมื่อคืนน่ะนะคะ
ขอยกเลิกนะคะแต่จะผ่อนปลนให้อย่างหนึ่งก็คือ
ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือหรือระบบสื่อสารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าค่ะ
อันนี้ผ่อนปลนให้แน่เปิดให้บริการได้ตั้งแต่สิบห้าเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับ แต่ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือนั้นจะต้องทำตามมาตรการป้องกันโรค
คือผู้ให้บริการ ผู้รับบริการต้องใส่หน้ากากอนามัย อืม
ถ้าเป็นพื้นที่ปิด ต้องใส่เฟสชิลต้องมีจุดคัดกรองผู้รับบริการ
ครับต้องมีจุดล้างมือหรือเจลล้างมือไว้บริการอืม
ถ้าสถานที่ไม่ได้มีความแออัดอะไรมากก็ต้องมีระยะห่างอยู่ดี
ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรหรือให้ลูกค้าจองคิวล่วงหน้า
มีช่องทางพิเศษสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป
แล้วก็ต้องรักษาความสะอาดให้ถูกสุขลักษณะนะคะ ครับ
ตามประกาศนี้ยังคงให้ปิดสถานที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร ถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน
หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
หมายความว่าตอนนี้พื้นที่นนทบุรี
ผ่อนปลนก็คือแค่ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือหรือระบบสื่อสารในห้างเท่านั้นนะคะ
อย่างอื่นไม่ผ่อนปลนแล้วนะคะยังเหมือนเดิมแล้วก็เรื่องของการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไปถึงสิ้นเดือนเลยนะคะหลักเป็นแบบนี้นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบอกว่าคำสั่งผ่อนปลนก่อนหน้านี้ค่ะ
คือจริงแล้วใจคืออยากจะทดลอง
เปิดสถานที่ต่างเก้าประเภทเพราะว่าเป็นพื้นที่ควบคุมง่าย
มันง่ายกว่าตลาดสดง่ายกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตที่คนไปใช้บริการกันเยอะ
แต่พอเสียงสะท้อนออกมาไม่เห็นด้วยซะเป็นส่วนใหญ่
ก็ยอมรับว่าไม่รอบครอบเองก็เลยทบทวนประกาศดังกล่าวค่ะ
ผมยอมรับดีกว่าว่า อาจจะไม่รอบคอบเพียงพอ เรามองอาจจะมอง ความความ ความตระหนื่นความตระหนกของพี่น้องประชาชน ก็ยังเป็นปัจจัยหลัก ก็
แล้วสองก็อยากให้ทำไปพร้อมๆกัน คืออาจไปปลดสามสิบ ซึ่งรัฐบาลจะมีมาตรการอะไรอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
แต่ก็อยากให้ทำให้พร้อมๆกันถอยนี่ไม่ใช่ว่าการ์ดตก
แต่มาตรการที่ห้าที่ถอยเนี่ย คือเราจะทดลอง แต่ถามว่าทดลองในพื้นที่เสี่ยงไหมไม่ใช่
ผมถามวันนี้เรามีตลาดสด แน่นกว่าไหมซุปเปอร์มาร์เก็ต สามสี่ครั้งละ
ซูเปอร์มาร์เก็ตการวางระบบเขาดีในห้างเขามีระยะมี face shield มีอะไรหมด เราก็เลยบอกว่าทดลอง
ส่วนตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเกิดคำถามเยอะนะคะ ว่าทำไมตัวเลขจากทางจังหวัดเอง กับตัวเลขจากการแถลงของกระ
ไม่ตรงกันผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีชี้แจงแบบนี้นะคะคือทางจังหวัดเนี่ยยึดตามผู้ป่วยที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดนนทบุรีไม่รวมกับประชากรแฝงที่มีอยู่กว่า เจ็ดแสนคน
วันนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสม หนึ่งร้อยสิบ คน
สำหรับตัวเลขที่จังหวัดเขามีอยู่ในมือนะคะ
แต่ว่าตัวเลขที่ทางกระทรวงสาธารณสุขรายงานออกมาเนี่ย
มีผู้ป่วยในจังหวัดนทบุรีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคน
นี่ค่ะก็คาดว่าเป็นการเอาตัวเลขของผู้ป่วยที่รักษาในสถาบันบำราชนราดูล
กับสถาบันโรคสวงอกที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรีมารวมด้วย
ดังนั้นตัวเลขจากการแถลงของกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมากกว่าตัวเลขที่ทางจังหวัดนนทบุรีมีนะคะ
จังหวัดก็เลยยืนยันว่าไม่ได้มีการปกปิดตัวเลขอะไรนะคะ
ก็มีมาตรการเข้มข้นต่อเนื่อง
ก็ผมก็ดีใจนะฮะที่ท่านผู้ว่าท่านเลิกทดลอง

ใช่ของนนท์ตัวเลขเยอะเป็นหลักร้อยค่ะ
ก็ส่วนศูนย์มือถืออะไรที่ท่านให้เปิดท่านก็ส่งคนไปดูด้วยแล้วกันนะครับ
ว่ามาตรการที่ท่านบอกไว้ว่าหนึ่งสองสามสี่ต้องอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย